ที่ดีเจนุ้ยมาคุณผู้ชมมันมีแต่ความสุข

ล่าสุดนะคะแปลงโฉมเป็นลุคใหม่

เจาะแจ๊ริมจอ
วงการบันเทิงเถิดเทิงแน่นอน
เมื่อดีเจนุ้ยดีเจร้อยหน้า
แปลงกายหลายลุคโคบมาทุกแนว

ไม่ค่ะเหมือนคนอื่นไปหมดจ้า
บางก็บอกสวยเหมือนแม่จิ๊กนวรัฐ
แต่พอดูอีกทีเอ๊ะแอบน่ารักเหมือนพี่เด๋อนะเนี่ย
หลายคนก็สงสัยนะคะ
และเพื่อให้สมศักดิ์ศรีดีกรีร้อยหน้า

ท่านเป่าแห่งศาลไข่ฟง
เล่นอะไรล่ะแม่

ไม่รักไม่จัดให้หรอกนะเนี่ย
เอาเถอะค่ะถึงมุกพี่นุ้ยเนี่ยจะขำบ้าง
แต่ส่วนมากแป๊กเป็นส่วนใหญ่

อีกไม่ไกลก็ใกล้จะเป็นบ้านแล้วล่ะค่ะพี่ ชิงเชีย หมูยอ ไวไวเตอเยินไวไวเตอเยินกุ้งกิ้งกงกุ้งไก่ไวไวกุ้งกิ้งไวไวกุ้งกิ้ง เจาะแจ๊ริ
จอ เป็นไงบ้างวังเชาและหมาฮั่น โอ้ยเจอเธอเจอเธอบอกเครื่องหัวประหารหัวสุนัขได้ไหม ได้เลย